เอาไปต่ออีกหนึ่งเหตุการณ์แต่ว่าคลิปนี้เขารู้ว่าเขาเป็นใคร
แต่เขาบอกอย่างเดียวว่าเขาไม่ผิดแม้กระทั่งเขาขับรถไปเฉียวชน
เป็นคนขับแท็กซี่นะครับขับไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
คนขับรถจักรยานยนต์บาดเจ็บนั่งอยู่กับพื้นไม่สนใจคนเจ็บ
บอกแต่ว่าก็ผมไม่ผิดแล้วก็ไม่สนใจด้วยนะฮะเอาไปชมคลิปเลยครับ
ชนกันแล้วคุณจะไป
ไหนได้ล่ะ อะแล้วมันเป็นอะไรมากเปล่าก็เรียกพรบเลย ก็ไม่รู้อะ ผมไม่ผิดผมรับ

ไม่รับผิดชอบไม่รับผิดชอบ
คือเรื่องนี้ดูจากแค่คลิปนี้เราไม่รู้หรอกว่า

แต่ ประเด็นที่คนเขาพูดถึงกันก็คือว่า

ต่อให้เขาผิดก็ตามอย่างน้อยคือดูเขาก่อนไหมว่า
ไหวหรือเปล่าโอเคหรือ เปล่า ถ้า คุณไม่ผิดก็ไม่ต้องกลัวหรอกบาดเจ็บไหมอะไร แบบนี้
อแล้วยังมีหน้าไปถามว่ามีเงินมาจ่ายไหม อะไรแบบนี้ ถามสักคำว่าเขาเจ็บตรงไหนอะ คือ แหม
แค่นั้นเองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เป็นญาติกับคนเจ็บแต่เขารับไม่ได้
พฤติกรรมของคนขับแท็กซี่คนนี้นิสัยแย่มากนะโชเฟอร์คันนี้เขาเสียงแข็งอย่างเดียวว่า
ลุกลี้ลุกลนจะขับรถไปท่าเดียวชาวบ้านที่เห็นเขาบอกว่าไม่ยอมไม่ให้ไป
อย่าเพิ่งออกไปบอกให้รอตำรวจก่อนเพราะว่าใครผิดใครถูกเดี๋ยวว่ากันรอตำรวจก่อน
ไปดูอาการคนเจ็บก่อนดีไหมแต่โชเฟอร์ยังพูดจาข่มขู่โวยวายท่าเดียว
ก็ผมไม่ผิดอะ จะคุยก็คุยมาสิเอาเงินมาจ่ายมีค่าเสียหายไหมผม
ไม่เอาเรื่องอะไรแบบนี้คือน้ำใจมีหรือเปล่า
รถเนี่ยมันไม่ใช่รถของเขาเองเขาก็ต้องไปจ่ายค่าเสียหงเสียหายอะไร
แต่ว่าอย่างน้อยสักนิดนึงอะค่ะ คือต่อให้เขาผิดเราก็ลองลองดูเขาสักนิดนึงเถอะ อืม
ว่า เออเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรื่องเจรจาค่าเสียหายอะไรยังไงเนี่ย ไปด้วยกันนะ
ไปเจรจากันอีกทีนึงแต่ว่าพอเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ย
โดนเรื่องนี้ไปดิโดนเรื่องเครื่องแต่งกายนี่
สุดท้ายถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนผิดแต่โดนกรมขนส่งเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่
เพราะว่าแต่งกายผิดระเบียบยังไงก็ผิดข้อหานี้แน่นอน นะครับ ค่ะ